ส่วนฟุตบอลไทยลีกนะครับในช่วงเล็กที่สองก็จะกลับมาทำการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับ
หลายทีมไม่ว่าจะเป็นบุรีรำเองก็มีการเสริมตัวที่น่าสนใจนะครับ
ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งก็เตรียมที่จะกลับมาแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
หลังจากที่หยุดพักให้ทีมชาติไทยแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพัน
โดยตลาดซื้อขายนักเตะเพิ่งจะปิดไปเมื่อวานนี้นะครับ
ในรอบนี้ก็มีดีลสำคัญเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นธีรทรบุญมาทันนะครับ
ที่ย้ายมาจากโยโกมาเอฟมารินอสมาอยู่กับบุรีรัมยูเนเต็ด
กวินธรรมสัจจานันท์และอดิศักดิ์ไกรสอน
ย้ายมาร่วมทีมการท่าเรือแบบยืมตัว
วรชิตกฤษศรีบำเพ็ญก็ย้ายมาร่วมทีม

เฮลลี่อานิเย่ศูนย์หน้าจากเอสโตเนีย

มาอยู่กับหนองบัวพิชยะนะครับ